ภูเก็ตเป็นโมเดลนำร่องในการเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว
ก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะ
หลังจากที่สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตเองออกมาแถลงว่า
เป็นเด็กชาวเมียนมาอายุแปดขวบกับเก้าขวบ
พบเชื้อจากการตรวจสวอปหาเชื้อโควิดครั้งที่สองวันที่หกและวันที่เจ็ด
ซึ่งทั้งสองคนตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
ซึ่งครอบครัวของเด็กทั้งสองคนเข้ามากันทั้งหมดเจ็ดคน

และที่เหลือก็ต้องกักตัวแล้วก็ตรวจหาเชื้อต่อไป
ก่อนหน้านี้เราเจอชายชาวดูไบติดมาหนึ่งคน
ทีมของสทภูเก็ตเองก็กำลังดำเนินการอยู่และยืนยันว่าสามารถรับได้
ภาพที่เห็นเป็นภาพตอนที่เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามานะฮะ
วันแรกที่เดินทางเข้ามาคือวันที่หนึ่งที่ผ่านมา
ทั้งในระบบและนอกระบบสถาบันกวดวิชาต่าง
หยุดก็คืองดการเรียนการสอนไปเลย
งดการจัดกิจกรรมทุกอย่างที่ต้องมีการรวมกลุ่มกันของนักเรียนนักศึกษา
ปรับให้เรียนแบบออนไลน์ทั้งหมด
เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปถึงยี่สิบสามกรกฎาคม

หมายถึงว่าการออกคำสั่งครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการพบเด็กชาวเมียนมา
เพื่อไม่ให้เกิดการรวมกลุ่มกันแล้วก็ไม่ให้เกิดการติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องเศร้าที่ถูกแชร์ในโซเชียลตอนนี้ครับ
มีพี่สาวคนหนึ่งออกมาโพสต์ไว้อะไรที่ต้องสูญเสียน้องสาว

น้องสาวคนเดียวของพี่พยาบาล
วัคซีนดีที่หลายคนชื่นชม
นะครับน้องสาวเธอเป็นพยาบาลอายุสามสิบปีสุขภาพแข็งแรงดีติดเชื้อจากการทำงานเป็นพยาบาลครับ
วัคซีนที่ผู้ใหญ่ในกระทรวงบอกว่ามันสามารถลดความรุนแรงของโรคได้
ลดการตายได้แต่วันนี้น้องเธอตายครับเพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้น
ทำให้เธออดคิดไม่ได้จริงว่าถ้าได้วัคซีนที่ดีกว่านี้
น้องสาวคงไม่ต้องจากไปแบบนี้ใช่หรือไม่
อันนี้ฝากถามไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดหาวัคซีนด้วย
หลังจากที่มีการยืนยันกันนะคะว่าป้องกันเชื้อลงปอดป้องกันอาการรุนแรง
ป้องกันการเสียชีวิตได้ มันกันติดอ่ามันกันตายแต่ไม่ได้กันติดเนอะแต่เธอก็ถามว่า
น้องสาวเธอเสียชีวิตไง ค่ะกลับมาทบทวนดูอีกทีนะคะ